คุณผู้ชมค่ะมาดูที่ซุปตาตลกกันบ้างดีกว่านะคะ
พี่หม่ำโจ๊กมกของเราเคยมีโมเมนต์ไหม
แบบว่าไม่เจอเพื่อนเก่ามานานมากแล้ว
ก็ทักทายกันตามภาษาเนาะแต่พี่หม่ำเขาแปลกนิดนึง
เพื่อนไม่ได้เจอกันมานานโดนไถตังค์ซะงั้น

เราเจอกันนะเราเจอกันที่ไหนเราก็รักกันนะเข้าใจป่ะ

นายกเอี่ยวเป็นนายกด้วย
อ่าแบงค์ไหน

เที่ยวกันไหน อะไรนะ จะไป

เออไป

พี่ชวนไปกินตับตับตับ

เอาสิคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วไงนี่
ไม่ได้เจอไอ้เพื่อนรักคนนี้มานานแล้ว
ทำแสบไปแล้วคุณผู้ชมก่อนจะ
ลากันไปขอไถเงินสักหน่อยนะคะ

แหมไอ้เราคิดว่าไม่เป็น

ตังอีกก็ได้นะคะเป็นเรื่องราวแบบน่ารักน่ารักนะคะที่พี่หม่ำแกไปไหนเนี่ยแล้วมันสนุกจริงๆคือคนรู้จักเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะแล้วพี่หม่ำแกก็
ก็เป็นกันเองไงแบบนี้ก็มีการเล่นมีอะไรเราได้เห็นคอนเทนต์แบบน่ารัก
น่ารักแบบเนี้ย จริง เห็นแล้วอารมณ์ดีเนาะพี่แจ๊คเนาะ นี่ต้องเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่หม่ำเนี่ย
แกไม่รับงานแบบว่าโชว์คอนทรงคอนเสิร์ตตามพงตามผับอะไรแล้วนะ
คือแกไม่รับแล้วพูดตรงถ้าภาษาชาวบ้านคือ
แกก็รวยแล้วมีตังค์แล้วก็จริง
รู้ไหมคะว่าแฟนคลับจะเจอพี่หม่ำได้ตามไหนคะ

แล้วเนี่ยค่ะตามข้างทางแบบนี้นะคะ
คือเวลาแกไปม่วนซื่นที่ไหนเนี่ยค่ะ

แต่ว่ามาจกเงินอย่างนี้นะก็ต้องคิดอีกทีเนาะ

แบบนี้ใครเขาก็อยากเจอ

มาแถวนี้บ้าง เออแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนว่าจะไปเล่นมุกนี้กับแกได้